ที่จังหวัดนครปฐมนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปีแล้ว
เมาค่ะดื่มเหล้าแล้วก็ก่อเหตุ
ยิงภรรยาของตัวเองยิงภรรยาไปนัดหนึ่ง
ลูกสาวมาห้ามลูกสาวแท้นะ
ลูกสาวมาห้ามหันไปยิงลูกสาวตัวเองอะ

ยิงลูกสาวจนลูกสาวบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็หันกลับไปยิงภรรยาอีกนัดหนึ่ง

สาเหตุก็คือตามข้อมูลของญาติผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าสามีพระยาคู่นี้เขาเลิกกันสิบเจ็ดปีแล้ว
ตัวผู้ชายไปมีภรรยาใหม่แต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาง้อขอคืนดี
แต่ภรรยาเดิมภรรยาเก่าผู้เสียชีวิตคนนี้
ก็ไม่อยากคืนดีด้วยแล้วก็คาดว่าที่ก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นลักษณะของอยากได้มรดกอยากได้ทรัพย์สินของภรรยา
อันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าอาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่า
คือหลังก่อเหตุก็ขึ้นรถกระบะแล้วก็หนีไปค่ะ
ผู้ชายคนนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ร้อยตำรวจเอกพานุรุษสันตานนท์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางเลนบอกว่า
กลางดึกวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลบางเลนนะคะ
ว่ามีผู้หญิงถูกยิงเสียชีวิตหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนก็เลยไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสุนันใจพันธ์อายุสี่สิบเก้าปี
เป็นครูโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งค่ะในอำเภอบางเลน
บาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปดถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
ถูกยิงเข้าที่ท้องอีกหนึ่งนัดนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาววารดาคณากรเกื้อพรอายุ ยี่สิบหก ปี
ลูกสาวของผู้ตายถูกยิงที่สะโพกสองนัดค่ะ
อาการก็เจ็บหนักนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นสามีของผู้ตายเป็นพ่อแท้ของผู้ที่บาดเจ็บ
นายไพโรธใจพันธ์ค่ะอายุสี่สิบหกปี
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เป็นบ้านชั้นเดียวในบ้านมีกองเลือดกองใหญ่เลยค่ะ
บ้านอยู่ที่หมู่ห้าตำบลบางปลาอำเภอบางเลน
คือนายไพโรธเนี่ยหลังก่อเหตุก็มอบตัวที่สภ.บางเลนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุก็นำมาด้วย
ตอนมอบตัวก็คือเมานะคะ เมาแล้วก็รับสารภาพว่า ยิงภรรยาแล้วก็ยิงลูกสาวแท้ๆของตัวเองจริงๆ
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมดูค่ะว่าจากคำให้การของนายไพโรธผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เขาให้การกับตำรวจว่าเขาก่อเหตุในลักษณะไหนยังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ
เขาก็นั่งดื่มเหล้าในห้องนอนของนางสุนันก็คือภรรยา

แล้วเขาอ้างว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรงค่ะมีปากเสียงกัน
นางสุนันจะเดินออกมาจากห้องไปที่ห้องโถง
ระหว่างนั้นลูกสาวซึ่งอยู่ห้องใกล้กันได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ก็เลยออกมาจากห้องมาต่อว่านายไพโรธ
แล้วนางสุนันก็ทิ้งท้ายว่าอ้าวยิงเลยปัญหาจะได้จบ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของนายไพโรธนะคะอ้างว่าเมียท้า

นายไพโรธก็เลยเดินออกไปหยิบปืน

ยิงใส่นางสุนันไปหนึ่งนัดค่ะ

นายไพโรธยิงปืนใส่ลูกสาวอีกสองนัดที่ขานะคะ
แล้วก็หันกลับไปยิงนางสุนันภรรยาอีกหนึ่งนัด

หลังจากนั้นก็ขับรถกระบะหลบหนีไป

ม คือนายไพโรธที่ตัดสินใจเข้ามอบตัวเนี่ย
เขาก็ยังรับสารภาพกล่าวอ้างเหมือนเดิมนะ
คืออ้างว่าโมโหมากโมโหนักมาก
เพราะพูดจากันไม่รู้เรื่อง
ส่วนศพของนางสุนันนะครับตอนนี้ญาติ
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางปลาอำเภอบางเลน
ก็มีพี่สาวของผู้ตายที่เล่าถึงวันเกิดเหตุ
บอกว่าวันนั้นก็หลับอยู่ในห้อง
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่ถึงห้านัด

พอวิ่งออกมาดูพบว่าน้องสาวนะ
ก็คือผู้ตายถูกยิงจนเสียชีวิตแล้ว

ส่วนหลานสาวก็ถูกยิงเหมือนกัน
ก็พยายามประคองร่างผู้เป็นแม่
จะเอาส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไม่ทันฮะ

ส่วนนายไพโรธกับผู้ตายทางพี่สาวของผู้ตายบอกว่า
ก็พอแต่งงานกันมีลูกกันแล้วเนี่ย

เลิกกันไปนานกว่าสิบเจ็ดปีแล้ว

นายไพโรธไปมีภรรยาใหม่
แต่ว่าช่วงหลังนายไพโรธกลับมาขอคืนดีกับผู้ตาย
แล้วก็มาอยู่กันฉันสามีภรรยาเหมือนเดิม
แต่นายไพโรธมีนิสัยชอบดื่มเหล้า

ก่อนหน้านี้นายไพโรธเคยใช้ปืนมาขู่ผู้ตายอยู่หลายครั้ง
ทุบตีทำร้ายร่างกายแต่ผู้ตายก็ทนเพราะรัก
ถึงขั้นที่ว่าลูกเนี่ยเคยบอกว่า
กลัวว่าแม่จะตายด้วยน้ำมือพ่อ
แล้วที่สุดแล้วแม่ก็ถูกพ่อยิงจนเสียชีวิตจริง
พี่สาวของผู้ตายบอกว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คาดคิดว่าคนที่เป็นสามีกับเป็นพ่อแท้
จะทำกับลูกกับเมียได้ขนาดนี้
ส่วนปมเหตุที่ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นยิงกันจนเจ็บตายแบบนี้
น่าจะมาจากเรื่องความขัดแย้งเรื่องมรดกที่เป็นที่ดินสามสิบเจ็ดไร่ของผู้ตาย
เนื่องจากนายไพโรธเคยบอกให้ผู้ตายไปขายที่เพื่อจะเอาเงิน
แล้วก็เชื่อว่าที่นายไพโรธกลับมาคืนดีกับผู้ตายเนี่ย
ก็เพราะหวังฮุบมรดกที่ดินนี่แหละ เขาเลิกลากันไปแล้วสิบเจ็ดปี จดทะเบียนหย่ากันไปแล้วสิบเจ็ดปี แล้วหลังจากสิบเจ็ดปี ก็กลับมาคืนดีกันหลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้ว
แม่ก็ได้แบ่งมรดกเป็นที่ดินทำนาให้ แล้วคนนี้เขาก็กลับมาคืนดีด้วย ด้วยวัตถุประสงค์ใดเราก็ไม่ทราบ ก็คาดว่าน่าจะเรื่องมรดก ไม่น่าจะเป็นเรื่องหึงหวงหรือเรื่องใดน่าจะเป็นเรื่องมรดก
เพราะเขาพูดออกมาว่าเขาต้องการมาทวงสิทธิ์

น่าจะน่าจะเรื่องมรดกนี่แหละเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรกิน
มีเมียสองคนไม่ได้ทำอาชีพประกอบอาชีพอะไรที่เป็นกิจจัดลักษณะ
เข้ามาก็มาเอาอกเอาใจทำดีซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่
เราก็คิดว่าเขาต้องมีแผนแล้วก็จริง
ส่วนใหญ่ที่มาก็จะทะเลาะกับเมียเนี่ย
เอาปืนมาคู่ เอาเหล้าสาดหน้า เอาเท้าถีบหน้า
แบบนี้เป็นคนแบบนี้เป็นคนที่อารมณ์รุนแรง
ก็คงไม่คุยแล้วค่ะถ้าคุยกันก็คงไม่ได้คุยดีกันแล้วอะ
ไม่อยากคุยแล้วก็ไม่อยากเห็นหน้าไม่อยากอะไรทั้งสิ้น
ไม่อโหสิ อยากให้เขามากราบขมาศพ ไม่อยากให้มาไม่อยากเห็นหน้า
ไม่อยากให้เหยียบเข้ามาเลยคนแบบนี้เป็นเสนียด
เดี๋ยวคนตายเขาจะไม่เป็นสุข
ก็มีญาติผู้ตายอีกคนนึงนะครับที่บอกว่าพอรู้ข่าวก็ตกใจมาก
คือไม่คิดว่านายไพโรธจะกล้าก่อเหตุขนาดนี้นะ

แต่ทุกครั้งที่เจอนายไพโรธนะเจอทีไรเมาทุกที
ก็ที่เห็นก็เคยเห็นเขามานี่ก็
เขากินนั่งกินเหล้าอยู่ที่นี่ประจำ

พอเย็นเขามาเขาก็ถือเหล้ามา
มานั่งกินอยู่ที่บ้านเนี่ยใจมันทำด้วยอะไรก็
อืมลูกอะทำให้มันเกิดมาแท้ยังไปทำร้ายมันอีก
อืมทีนี้งานศพของนางสุนันนะคะ
ญาติก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่
วัดบางปลาบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
แล้วลูกสาวที่ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
มาร่วมงานศพแม่ด้วยนะ
คือถึงจะเจ็บอยู่ก็มาแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาคุณผู้ชม
คือลูกสาวยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียแม่
นะคะเพราะลูกสาวอยู่ในเหตุการณ์ไงเข้าไปห้าม

ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหานายไพโรธก็คือ

พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยเปิดเผยหรือไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
กระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป